ลายประคำหรือลายไข่ปลาลักษณะเป็นเม็ดกลมขนาดเล็กเรียงต่อเนื่องกันไปเป็นแถวยาว
ใช้เป็นลายขนาบและลายกรอบที่มีลักษณะกลมเรียงเป็นแถวเช่นเดียวกัน
ประดับในพื้นที่แถบยาวขนาดด้านบนและด้านล่างของพื้นที่หน้ากระดานหรือขนาดด้านซ้ายและขวา
รวมถึงการนำลายประคำมาใช้เป็นลายเครื่องประดับในงานจิตรกรรมได้อีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน